รถจักรยานยนต์ไปชนรถจักรยานยนต์พ่วงข้าง
จนเขาเจ็บหนักแต่ชนแล้วไม่มาดูไม่มาแลชนแล้วหนีไปเลยอะค่ะ
เขาก็เลยมาโพสต์บอกว่าถ้ามีใครเห็นเหตุการณ์โอ้โหชนขนาดนี้
ขาหักสองข้างนะคะคนที่โดนชนคุณป้าของคนที่โพสต์อะ

เขาก็เลยบอกว่าใครเห็นเหตุการณ์หรือใครอยู่แถวนั้นหรือเห็นจังหวะนั้นพอดีอะ
ช่วยบอกรายละเอียดหน่อยได้ไหมว่าไอ้คนขี่รถจักรยานยนต์คนนี้มันเป็นใครอะไรยังไง
เพราะชนแล้วหนีไปเลยอยากจะเอาตัวมาดำเนินคดีแล้วให้มารับผิดชอบด้วยอะค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊คเขาโพสต์คลิปนี้แล้วก็มีข้อความว่าช่วยตามให้หน่อยค่ะชนแล้วหนี
ตอนนี้ป้าขาหักสองข้างอาการสาหัสใครคุ้นหน้าหรือรู้จักช่วยด้วย
เหตุการณ์เกิดขึ้นถนนเลี่ยงเมืองสรรป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
เจ็บสองรายนะคะแล้วก็หนึ่งในนั้นก็สาหัสอย่างที่คนโพสต์เขาบอกค่ะ
พิกัดก็คือทางสะพานหน้าโรงเรียนเทพศิรินนะคะถนนเลี่ยงเมืองสรรปะตองอะค่ะ
อยู่แถวนั้นแล้วก็พอจะจำนึกเหตุการณ์หรือได้ยินเสียงเห็นเหตุการณ์ก็แจ้งเข้าไปหน่อย
ทีมข่าวก็เลยไปคุยกับคนที่โพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
เขาก็เล่าให้ฟังว่าตอนนี้คนเจ็บนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนครพิงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่
ก็ไปพบกับลูกสาวของผู้บาดเจ็บมาด้วยทีมข่าวของเรา
ลูกสาวของผู้บาดเจ็บก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยอยู่ในคลิปก็เป็นพ่อกับแม่ของเธอนะคะ
นายอุ่นเรือนคำเขียวอายุหกสิบเก้าปีนางทองใบคำเขียวอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นคนในพื้นที่อำเภอสรรป่าตองละค่ะก็มีอาชีพขายเนื้อหมูในตลาดน้ำบ่อหลู
ใกล้ใกล้กับที่เกิดเหตุเขาก็ค้าขายอยู่แถวนั้น
ตอนเกิดเหตุเนี่ยพ่อแม่ขี่รถจักรยานยนต์พ่วงข้าง

ออกมาจากหมู่บ้านจะไปขายที่ตลาด
แล้วก็จอดรอเลี้ยวอยู่ปากซอย
ถึงทางแยกถึงปากซอยเขาก็ต้องหยุดนึกออกไหม

อยู่ดีก็มีจักรยานยนต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
พุ่งมาเลยมาทางตรงไม่หยุดไม่เบรกไม่อะไร

ตัวนางทองใบเนี่ยขาหักสองข้าง

ส่วนคุณพ่อนายอุ่นเรือนกลับบ้านแล้ว

เป็นคลิปที่ได้มาจากกล้องอบตน้ำบ่อหลวง
อยากจะให้คนที่เห็นเหตุการณ์หรือใครดูภาพนี้
แล้วพอจะนึกออกแจ้งเบาะแสหน่อยได้ไหม
อยากให้คู่กรณีมาดูแลช่วยเหลือเรื่องของค่ารักษาพยาบาลด้วยนะคะ
ฟังเสียงลูกสาวของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บค่ะ
ก็อยากจะฝากประชาชนพลเมืองที่ผ่านไปผ่านมา
หรือมีกล้องอยู่ที่หน้าบ้าน
ถ้าพบเห็นก็ขอให้แจ้งด้วยนะคะ
คิดซะว่าสงสารตากับยายเขาอะค่ะ
อยากจะฝากไปถึงคนที่ชนยังไงบ้างครับ
คนที่ชนก็ถ้ามีจิตใต้สำนึกนะคะ
ก็ควรที่จะติดต่อมาหรือว่ามาดูมาดูเขาบ้าง
อย่างน้อยก็เป็นน้ำใจที่มาดูแล
ไม่ใช่ว่าชนแล้วก็หนีค่ะ
จากในคลิปภาพที่เห็นคือขับมาเร็วเหมือนกันนะ
รถจักรยานยนต์นะคะขี่มาเร็วพอชนปุ๊บแล้วก็พุ่งไปเลย
แต่เขาเดินย้อนกลับมานะ
เดินย้อนกลับมาบอกว่าผมไม่เป็นอะไรมากนะ
ไปก่อนนะแล้วก็ไปเลย เหรอ

แล้วนะแล้วก็ทิ้งเนี่ยคุณลุงคุณป้าสองคนนอนเจ็บอยู่แบบนี้ค่ะ
ไม่เรียกไม่ดูดำดูดีไม่มาดูแลอะไรเขาเลย
ก็เลยอยากจะให้ตำรวจช่วยเร่งติดตามตัวคนที่ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้นะคะ